คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ฉะเชิงเซาค่ะสามีขี้เมาแต่ก็รับปากกับภรรยาว่า
ต่อไปนี้จะไม่ดื่มเหล้าแล้วไม่เอาอีกแล้วสาบานเลยก็ได้ถึงขั้นสาบานเลยนะพี่อุ๋ย

สุดท้ายแล้วยังไงคะเมาจนได้เมาแล้วไปประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน
ภรรยามาเห็นทำยังไงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
กูพูดมึงก็ด่ามึงเป็นประจำมึงนั่น

นี่ค่ะภรรยามาถึงด่าเลย

ไม่ถามนะว่าเจ็บไหมเจ็บตรงไหนไหม

อะไรภรรยาบอกขอด่าก่อนค่ะนี่นะคะคือเมื่อวานนี้ทีมข่าวได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถอเนกประสงค์บนสะพานกลับรถถนนเทพรัตน์กิโลเมตรที่สี่สิบสี่นะคะที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ในทีอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนเจ็บค่ะขี่รถจักรยานยนต์มีแผลถลอกตามร่างกายเพราะว่ารถคว่ำนะคะ
แต่สภาพคือเมาค่ะ สภาพคือเมาชัดๆเลย เมาไหมล่ะนี่
ภรรยาของในทีมาดูหน้าสามีเพราะว่าได้รับแจ้งว่าสามีประสบอุบัติเหตุ
ภรรยาบอกไม่เห็นใจหรอกนะแบบนี้ชี้หน้าแล้วด่าสามีเลยนะคะ
ภรรยาบอกว่าก็สามีดื่มเหล้าทุกวันดื่มหนักมากเมื่อสองวันก่อนเองนะ
สาบานว่าไม่เอาแล้วไม่ดื่มแล้วจะเลิกดื่มแล้ว
สองวันก่อนเพิ่งสาบาน สุดท้ายเมื่อวานนี้ไปดื่มเหล้าเหมือนเดิม ครับ
แล้วจะขี่รถไปรับหลานสุดท้ายแล้วยังไงก็นี่ไงเมา
ขี่รถจักรยานยนต์ก็เกิดอุบัติเหตุไปเฉียวชนกับรถคนอื่น
นอกจากจะเจ็บตัวแล้วเสียเงินเสียทองอีกนะ

ยังไม่ชนเลยครับ ครับ เหรอ

ไอ้มันสาบานยายว่ามันจะเลิกกินเหล้า

เออทีนี้มันก็เลยมาเป็นนี่
สาบานเขาไว้ว่าไงเนี่ยรถรถคงรถคว่ำเนี่ย

ไม่ทายงทายาไม่ถามอาการไม่อะไร

ก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย

ทีนี้ค่ะคู่กรณีค่ะรถอเนกประสงค์สีขาวคันนี้นะคะ
นายกริตยพงศ์นะคะก็เป็นคู่กรณี
เขาบอกว่าทางฝั่งซ้ายของรถเขาเนี่ยมีรอยแบบนี้ค่ะ
กำลังขึ้นสะพานกลับรถ
แล้วเห็นรถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้าก็เลยแซงไป
แต่ในทีกลายเป็นขี่รถจักรยานยนต์มาเบียด
แล้วก็เฉียวรถด้านข้าง เฉียวเขาเองล้มเองเจ็บเอง
เพราะเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์นี่ไงคะ
ผิดคำสาบานนะฮะ ค่ะ สาบานไว้แรงจริงผิดคำสาบานวันเดียวนี่เป็นเรื่องเลยนะฮะ ค่ะ